เมื่อวานนี้นะคะทหารและตำรวจในพื้นที่จังหวัดกระบี่ไปจับกลุ่มตัวชายได้ สิบหก คน
ทั้ง สิบหก คนเป็นอดีตทหาร
จับกลุ่มได้พร้อมกับของกลางเป็นปืน สิบแปด กระบอกและกระสุนอีกเป็นพันๆนัดนะคะ
สิบหก คนนี้เขาบอกว่าเขามาปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่นี้เป็นการคุ้มกันคนงานขณะที่เก็บผลปาล์มน้ำมันค่ะ
ปืนพกสั้นเก้ากระบอกปืนลูกซองยาวเก้ากระบอกเครื่องกระสุนขนาดต่างๆ
หนึ่งพันสิบห้า นัด มีดสองเล่ม มีโทรศัพท์มือถืออีกกว่าสิบเครื่อง
รวมทั้งวิทยุสื่อสารสองเครื่องและกระเป๋าใส่อุปกรณ์ต่าง
ผู้ต้องหานะคะก็คือนายเชษฐาแก้วอินเป็นอดีตพลอาสาสมัครสังกัดมณฑลทหารบกที่สี่สิบสาม
และ พวก ส่วนใหญ่เป็น อดีตทหารเหมือน กันเลย รวมทั้งหมดแล้วมี สิบหก คน ผมว่าถ้าคุณคุณได้ ถึง ถึง บ่าย
ทั้งหมดนี้ถูกชุดสืบสวนตำรวจภูธรกระบี่ทหารหน่วยปฏิบัติการพิเศษและชุดสืบสวนของสภ.เมืองกระบี่เขาเข้าควบคุมตัวนะคะ
ขณะที่ทั้ง สิบหก คนนี้เขาบอกว่าเข้าไปดูแลคุ้มครองคนงานของบริษัทอุตสาหกรรมน้ำมันปาล์มจำกัด
เพื่อให้ดำเนินการตัดผลผลิตปาล์มน้ำมันในพื้นที่ให้กับบริษัทสหอุตสาหกรรมน้ำมันปาล์มจังหวัดในพื้นจำกัดในพื้นที่นะคะ
หมู่ที่สี่ ตำบลกระบี่น้อย อำเภอเมืองกระบี่ ซึ่งในจุดจุดนี้ที่เขากำลังเก็บผลปาล์มน้ำมัน เป็นพื้นที่สปกสี่ขีดศูนย์หนึ่ง
อยู่ระหว่างการเพิกถอนสิทธิ์เพราะว่าเข้าข่ายนอมินี แต่ว่ากลุ่มเรียกร้องที่ดินทำกินนะคะ
หรือว่าสมาคมคนไทยไร้ที่ดินเขามีการรวมตัวกันประมาณหนึ่งร้อยคนค่ะ
เขาพยายามเข้าไปยึดพื้นที่นี้เพื่อที่จะเรียกร้องให้มีการจัดสรรที่ดินทำกิน
และเขาก็เข้าไปขัดขวางไม่ให้กลุ่มคนที่บอกว่าจะเข้ามาเก็บปาล์มน้ำมันเข้ามาในพื้นที่ได้
ก่อนหน้านี้เกือบมีเรื่องปะทะกันนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ได้ควบคุมสถานการณ์และได้เข้าควบคุมตัวพร้อมอาวุธครบมือ
สอบสวนในเชษฐารับว่าเป็นหัวหน้ากลุ่ม
ได้รับการว่าจ้างจากผู้นำชุมชนในพื้นที่ให้เข้ามาคุ้มกันคนงานของบริษัท
ที่จะเข้าไปเก็บเกี่ยวผลปาล์มน้ำมันในพื้นที่
แล้วก็ป้องกันกลุ่มชาวบ้านที่บอกว่าจะเรียกร้องให้จัดสรรที่ดินทำกินเนี่ย
ไม่ให้เข้ามาขัดขวางการจัดเก็บผลปาล์มน้ำมัน
เจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาอ้างยี่ ซ่องโจร พกพาครอบ ครอง อาวุธ บางบางท่านเนี่ยเรา มีความเนี่ย
โดยไม่ได้รับอนุญาตและควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองกระบี่ค่ะ